หลายคนบ่นคิดถึงภาคใหม่หอแต๋วแตกอุ้ยมันมีมามหากาพย์ไม่จบไม่สิ้นสักทีคุณผู้ชมค่ะผี
อกแล้วหลอกอีกไม่ไปเกิดสักทีใครที่ลุ้นอยากให้หอแต๋วแตกลงแพลตฟอร์มอื่นบ้าง
ดูวนไปให้หายคิดถึงนะต้องขอแสดงความเสียใจก่อนอดลุ้นไปได้เลยเพราะว่าอะไรที่
พจน์อานนท์บอกว่าอยากให้หอแต๋วแตกเนี่ยรับชมได้แค่
ทำก็จะได้มีกำลังใจสู้ต่อนะส่วนไอ้เรื่องภาคใหม่ของหอแต๋วแตกเนี่ย
มีเปล่าพี่นะเขาก็บอกว่ามีความคิดจะสารต่ออยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เวลาเราไปสัมภาษณ์พี่พศยังไงภาคนี้

แต่มันไม่มีอยู่จริงภาคสุดท้ายของพจน์อานนท์นะคะ
แล้วก็มีเหตุผลบางประการทำให้ยังสร้างจักรวาลหอแต๋วแตกต่อไม่ได้คุณผู้ชม
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไปฟังพี่พศเมาส์เล่าเองดีกว่าค่ะ
จักรวาลหอแต๋วแตกก็ยังเป็นจักรวาลอยู่
แต่ตอนนี้ก็รอเพราะว่า นักแสดงก็ แก่กันแล้วบางคน
เขาก็ขอถอนตัวไปเราก็ยังมีแพนเค้กมีพี่ลง
แล้วก็มีอาโคยยังอยู่แล้วก็พยายามจะหาคนใหม่เข้ามาเล่น
อาจารยิ่งศักดิ์เขาก็บอกเลยว่าเขาไม่ไหว
คือเจ็ดสิบห้าแล้วอะไรอย่างนี้เราก็เออเข้าใจ

จะเสียบแทนอาจารยิ่งศักดิ์เหรอ โอ้โหไม่

รมดานะแจ๊กกะลีนเรา ตำนานนะ
แต่ใดก็แล้วแต่จักรวาลหอแต๋วแตก
คุณผู้ชมบางคนบอกอุ๊ยฉันดูตั้งแต่ลูกยังไม่เข้าโรงเรียน

มีมาแปดภาคแล้วคุณผู้ชม สิบสามปีอะ

อย่างที่ที่ฉันบอกไปผีหลอกจนมาผุดมาเกิดรอบใหม่
เออตำนานจริงนะคะ